คุณผู้ชมครับเป็นระยะเวลาประมาณสองสัปดาห์แล้วนะครับ
ที่ร่างทรงสาวไฮเทคที่ผู้คนเรียกขานได้ถูกจับตา
จากผู้คนในสังคมเกี่ยวกับพฤติกรรมที่แสดงออกมา
ล่าสุดมีผู้ที่เคยตกเป็นเหยื่อนะครับ
แล้วก็เป็นอดีตแฟนของร่างทรงสาวไฮเทคคนนี้
ให้ข้อมูลกับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
เพื่อให้เอาผิดกับพฤติกรรมที่ได้กระทำลงไปนะครับ

เกือบทุกครั้งที่นางสาวแสงสุริยเทพพระมหาสุริยะ
นักธุรกิจสาวไลฟ์สดขณะอันเชิญเทพมาประทับร่าง
ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตไม่น้อย
เชื่อถือศรัทธาและลบหลู่ดูหมิน
ซึ่งนำไปสู่การตรวจสอบที่มาของร่างประทับสาวคนนี้
โดยพบว่าในสื่อออนไลน์เธอได้โพสต์ภาพขณะรับประทานอาหาร
และดื่มวายซึ่งขัดแย้งกับที่เธอเคยพูดไว้
ว่าได้ถือศิลป์กินเจและเหม็นสาบมนุษย์
หลังจากเทพเลือกร่างสังขารของเธอ เราก็พยายามเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ แล้วมาถึงจุดจุดหนึ่งก็ถ้าหลักฐานเพียงพอ เราก็จะเริ่มดำเนินคดีเขาเนี่ยคือลักษณะของเขาคือการโฆษณาหลอกลวงประชาชน
แต่ขณะนี้เรากำลังจับตามองอยู่
ว่าเขาได้มีพฤติการในการหลอกลวงอะไรบ้าง

คงไม่เกินอีกสิบวัน น่าจะชัดเจนมากขึ้น

เพราะสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยคืออยู่เทพก็มาลง

และอย่างสิ่งที่เขาบอกว่าเขาเหม็นมนุษย

คือถ้าเป็นมนุษย์แล้วถามว่าเทพที่ไหน
จะมาลงมนุษย์ที่ มีลูกมีสามีมาแล้ว

เพียงเท่านั้นยังพบว่าเหยื่อและอดีตแฟนนุ่ม
ของรากประทับไฮเทคเข้าให้ข้อมูลบ้างแล้ว
โดยยืนยันว่านางสาวแสงสุริยเทพ
ไม่เคยทำบุญถือศิลป์กินเจตามที่กล่าวอ้าง
และทุกครั้งที่ชวนทำบุญมักปฏิเสธ
พร้อมให้เหตุผลว่าเธอมีองค์เทพเทวดาอยู่ในตัว

เทพและตัวเธอก็ได้บุญด้วย
ที่สำคัญไปกว่านั้นอดีตผู้เคยใกล้ชิดพิจารณาว่า
เธอน่าจะมีอาการป่วยทางจิตเวท
ตัวผมเองไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าเขามี เรื่องพวกนี้
คิดว่าที่เขาทำทำไปเนี่ยคือทำมาเพื่อ
แบบว่าเหมือนสร้างตัวตนมาอีกตัวตนหนึ่ง

ใช่ครับผมว่าน่าจริงๆในความคิด
เหมือนเขา เขาเป็นคนป่วย มากกว่า
ขณะที่การดำเนินธุรกิจที่นางสาวแสงสุริยเทพ

พบว่าดำเนินธุรกิจมากว่า สิบ ปี

ประกอบกิจการประมูลงานด้านสัญญาณไฟจราจร
อีกทั้งยังพบว่าในปี สองพันห้าร้อย
มีรายได้เข้าบริษัทกว่า สิบหก ล้านบาท
แต่มีรายจ่ายรวมกว่า สิบห้า ล้านบาท
บริษัทได้กำไรเพียง หนึ่ง ล้านบาทเท่านั้น

บริษัทมีรายได้เป็นร้อยล้านบาท
เพียงสองสัปดาห์ที่ร่างประทับไฮเทค

แต่กลับพบว่าเริ่มมีเหยื่อทยอยเข้าให้ข้อมูลแล้ว
แม้ว่าเธอยืนยันไม่เคยหลอกลวง

คราบร่างประทับองค์เทพไฮเทค

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน